สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดทั้งสิ้นเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
เด็กน้อยที่เกิดมาในแต่ละครอบครัวนอกจากเขาจะเป็นแก้วตาและดวงใจของพ่อแม่แล้วเนี่ยนะครับ
เขาก็ยังเป็นหัวแก้วหัวแหวนของปู่ย่าตายาย
แต่ถ้าเด็กที่เกิดมานั้นมีความไม่สมบูรณ์ในร่างกาย
ชีวิตที่เหลืออยู่ของคนรุ่นยายจะหาความสุขบ้านปลายในชีวิตได้อย่างไร
เราไปชมภาพเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้พร้อมกันเลยครับ
ฉันก็อยากให้หลานมันเดินได้วิ่งได้ไปโรงเรียนได้คือเขา
มันเกิดมาบอกบอกว่าสายโรคพันคอขาดอากาศหายใจ
ก็เลยพิการมาตั้งแต่เกิด
ทีนี้พูดก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จ้า
อย่างมันวิทย์ตายหลายครั้งแล้ว
ลูกเนทเนทลูกแม่ แป๊บช่วยแม่ด้วยเร็วๆ
Banget.
วันดีคืนดีมาก็ชัก หอบมากเพราะมันหายใจไม่อิ่มมันอ่อนไปเลย
ตาเขานี่ก็จะลอย

เรียกเขาใหญ่ เนทเนทเนทก็บีบบีบบีบ
ฟัง ไปหารถเร็วๆไปหารถไป
ยายก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยไม่รู้
ตีสี่ตีห้าเที่ยงคืนยังไงก็ต้องไปเดี๋ยวนั่นแหละ
ยายก็ต้องเที่ยวหาวิ่งหารถเขาในบ้านแล้วก็เหมาไป
บ้านนู้นก็ไม่อยู่บ้านนี้ก็มีรถแต่คนขับไม่อยู่
หาตั้งแต่ตีสองเช้าเขาไปส่ง
ตอนวันไปคลอดน้องเนตก็เกิดมาก็ครบเมิด

แต่อาจจะไม่พูดนะแม่อาจจะเดินไม่ได้
พาลูกมาบ้านอีกก็ฝากแม่ไว้
ตอนนั้นก็กลับไปทำงานพัทยาอีก

ตอนเขาโทรบอกว่าลูกชักลูกไม่สบายเลย
แอบร้องไห้คนเดียวคิดถึงลูก ถึงอเนตน่ะ
ปีของยายตั้งแต่หลานน้องเนสเกิดมาเนี่ย
ยายจะอยู่แต่เหมือนเหมือนเดิม

เรื่องหลานพิเศษยายก็เลยกลายเป็นต้องพิเศษไปกว่าหลานอีก

แต่อย่างอื่นยายจำไม่ค่อยได้แล้วเอาอะไรวางไว้บางทียา
ลืมแต่อีอันของหลานไอ้ที่ว่าหมอสั่งมาให้ต้องทำเวลานั้นเวลานี้คงเวลายายไม่ลืมยายต้องทำ ระยะที่น้องเนทได้ห้าขวบ แม่ก็มาป่วย
มันปวดหลังไปหาหมอเขาเลยบอกว่าเป็นกล้วยไตอักเสบ
ห้ามยกของหนักมันก็ทำงานไม่ได้มันก็เป็นชามือชาเท้า
ก็เลยกลับมาหาแม่มาอยู่กับลูกมาอยู่กับน้องนิด
มากอดลูกมาอยู่กับแม่มานี่ก็ ดีใจสุดๆแหละ
พออยู่มามันไม่มีรายได้อะไรมันก็หดหู่
ช่วยน้องหยิบผ้าเบิ่งอะไรเบิ่ง
เวลานั่งจักไม่ได้นานก็ลงลงมารีด
รีดสาบรีดกระเป๋ารีดเนี่ย
มองเห็นแม่แล้วก็เหนื่อยใจเจ้าของเอง
บางทีก็ไปแอบแลมองแกนอนกอ
น้องเน็ตนะ แล้วก็เต่าเจ้าของเอง

ยายลำบากอย่างนี้ไม่เคยคิด

มันเกิดมาแล้วก็ไม่ตายก็เลี้ยงกันไป
แป๊บซี่ลูกคนที่สองเย็บผ้าอยู่บ้าน
พอได้มีรายได้

ที่เราหาได้เราต้องเตรียมไว้

เผื่อน้องชายหาให้ไม่ทัน
ปัจจุบันทำงานก่อสร้าง
แม่ก็ไม่อยากให้ไปทำงานไกลบ้านนะครับ
วันไหนถ้าน้องไม่สบายป่วย

เวลานอนก็ต้องคอยระแวง
หลับก็ไม่สนิทเขามันจะแอบชัก
เหนื่อยมากอดนอนก็เหนื่อย

ปี หกศูนย์วิกฤตที่สุด

ไปหารถก็ไม่มีตาคัน

มองเห็นแต่โต้งคนเดียวพอช่วยได้
น้องไม่สบายตัวร้อนหนักผื่นขึ้น

ผมก็ต้อง พาแม่พาน้องไปหาหมออยู่วิเชียร โต้งไปส่งฝนก็ตกแรงมั่งค่อยมั่งตามทางก็ผ้าคลุมยังไงก็ไป ไปอย่างนั้นโอ้โหหลาน

แต่ว่ากลัวกลัวกลัวพาน้องไปไม่ทัน
ยคิดนะว่าวันหนึ่งถ้าไม่มียายหลานยายจะอยู่ยังไงแม่ก็ป่วยลูกก็ป่วย แล้ว มันจะไปยังไงเนาะ
อนาคตของหลาน คิดมากคิดหนักด้วยถ้าหลานยายตายก่อน ยายก็จะเข้าวัดบำเพ็ญกุศล
ก็คิดว่าไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้กี่ปี
ก็อยากถึงเขาถึงเขาจะเป็นอย่างนี้ก็อยากให้เขาอยู่ด้วยนานๆไม่ไม่อยากให้เขาไป ไม่

เขาไม่เคยเป็นภาระในชีวิตเลยครับ รักเขาอะครับ
ก็เคยท้อแท้ก็มองหน้าลูกแล้วมันก็มีกำลังใจขึ้น
เราทำดีที่สุดในวันต่อวันวันต่อวันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะ หมดเวรหมดกรรมไปด้วยกัน
ถ้ายายมีเงินเยอะ ส่วนหนึ่งจะเก็บเอาไว้รักษาหลาน ตรงไหนดีก็จะพาไปรักษา

ถ้ายายมีเงินเยอะส่วนหนึ่ง ใครว่ามียาดีหมอดีที่ไหนยายก็จะพาหลานไปรักษา
อีกส่วนหนึ่งใครที่ตกทุกข์ได้ยาก ยายก็จะแบ่งปันให้กับเขา
นี่คือเสียงจากผู้หญิงวัยชะลาคนหนึ่งนะครับที่มีวิกฤตชีวิต แต่มากไปด้วยน้ำใจซะเหลือเกิน
อยู่ที่นี่แล้วครับครอบครัวของคุณยายแจ๋วจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ

น้องเนสสวัสดีนะลูกนะ สวัสดีนะคะลูก
แจ๋วปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยายเป็นคนดูแลน้องเน็ตมาโดยตลอดใช่ไหมครับ จ้ะ

อาการชักเกร็งอาการที่สุดนี่ก็คืออาการชักเกร็งอาการที่สุดนี่ก็คืออาการชักเกร็งอาการที่สุดนี่ก็คืออาการชักเกร็งอาการที่สุดนี่ก็คืออาการชักเกร็งอาการที่สุดนี่ก็คืออาการชักเกร็งอาการที่สุดนี่ก็คืออาการชักเกร็งอาการที่สุดนี่ก็คืออาการชักเกร็งอาการชักเกร็งอ
ยายก็เหนื่อยแต่เขานอนค้างน้ำตาไหลยายก็เลย

ค่าลา ต้องเสียค่ารถก็ขาไปก็พัน ฮะ ทีนี้พอหาย จากบ้านไปโรงพยาบาลวิเชียรบุรี เดี๋ยวจากไหนไปไหนอะยาย บ้านยายอยู่อำเภออะไร อำเภอศรีเทพ แต่อำเภอศรีเทพน่ะเขา ไม่มีหมอเฉพาะทาง จ้าเขาย้ายสิทธิ์ไปวิเชียรบุรีเขามีหมอเฉพาะทาง ก็เลยต้องย้ายไปที่วิเชียรบุรี
ตายแล้วโหถ้าไปอย่างนี้
ไปกลับเที่ยวละพันละพันอย่างนี้เหรอฮะ
ไปกลับมันก็ต้องสองพันสิคะจ้ะ

ก็ต้องไหวจ้ะตามใดที่ยังมีลมหายใจ

สู้ให้ดีที่สุดด้วยยายคิดไว้ในใจ
พี่อ้อยบ้างมาถึงคุณแม่
พี่อ้อยจ๋าเป็นแม่ของน้องเน็ต
สาเหตุที่พี่อ้อยคลอดน้องแล้วเนี่ยนะครับ
แล้วต้องเอาน้องมาไว้กับคุณยาย

ทำงาน มันตอนนั้นมันยังทำพอทำไหวอยู่ตอนคลอดน้องเลย

ก็กลับไปทำงานใหม่อีก
เพราะว่าถ้าเราเอาไปด้วยในช่วงของทำงาน
เราก็ไม่สามารถที่จะหยิบจับงานได้สะดวก
ก็เลยต้องมาทิ้งไว้ให้อยู่กับคุณยาย

หมดใจเลยคิดถึง

เห็นว่าเป็นคุณยายที่จะอุ้มเด็กน้อยอยู่ตลอดเวลา
แต่พี่อ้อยนั้นคงจะไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้เต็มที่

มันหยกแล้วมันมันคอยแต่จะล่ม
หมอบอกว่ากลวยไตอักเสบ

คือถ้าเวลาอุ้มน้องเนี่ยน้องเขาจะถีบจะดัน
ซึ่งตัวเราป่วยแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะพยุงเขาได้

กับความเป็นแม่แต่ไม่สามารถทำหน้าที่ตรงนี้ได้
มันก็เสียใจหมดใจนั่นน่ะ

แต่แต่มองลูกมองแม่แล้วก็เสียใจตัวเอง
แปปซี่อีกคนนึงที่เป็นรายได้หลักของทางบ้านเลยนะ

มันก็ได้เดือนละสี่พันห้าพัน ต่อเดือน
แสดงว่าต้องเย็บเยอะมากเลยเนี่ย ต้องทั้งวัน
วันหนึ่งทำงานกี่ชั่วโมงจ๊ะน้า
ก็เสร็จจากในบ้านเรื่องกับข้าวหุงข้าวเสร็จก็นั่งจักเลยสองโมง
ประมาณสองโมงแล้วเย็บไปถึงกี่โมงฮะ
ก็ไปหุงข้าวทำกับข้าวเสร็จ เตรียมข้าวให้แม่เสร็จก็นั่งใหม่อีก สักประมาณสามทุ่ม
นั่งอีกสามทุ่ม แล้วที่เวลาที่เหลือได้เข้านอนบ้าง จ้ะ
ก็นอนบ้าง แล้วก็นอนระแวงว่า น้องจะเกร็งแม่จะเรียก ก็ต้องรอ ฟัง
โต้งนั่นก็ตอนแรกทำงานอยู่ใกล้บ้าน ณโต้งทำอะไรครับ? ครับ
ก็ทำงานก่อสร้างครับ

ถ้าเป็นงานก่อสร้างก็วันละสามร้อยห้าสิบครับ

ไม่ได้มีทุกวันครับต้องไปข้างนอกสีคิ้วโคราชอย่างนี้ครับ

แล้วเวลาไปไกลอย่างนี้เป็นห่วงไหมฮะ
ก็เป็นห่วงครับเวลาถ้าน้องชักแม่ก็อาจจะเมารถไปก่อน
แล้วสมมุติว่าทำน้องน้องน้องนอนโรงพยาบาลสักสองสามวัน ก็จะโทรให้ผม มา
แล้วก็จะไปรับน้องบางทีมาไม่ได้ฝนตกกระทันหันแม่ก็ต้องเหมารถทั้งนู้นมาก่อน
ประมาณนี้ แล้วก็จะส่งตังค์มาให้เขาทีหลังครับ
ยายจ๋า ขอถามหน่อยว่าวิกฤตตอนนี้ครับ
รายจ่ายที่ค่าไปหาหมอแต่ละเดือนเนี่ยตกแล้วเป็นเงินสักเท่าไหร่ต่อเดือน

เพราะว่านมแพมเพิร์ตค่ะรถไปหาหมอ
ค่าสายค่ายาพ่น
ค่ายาแก้ไข้อะไรบางทีก็
ถ้ามันเป็นไม่มากก็
เหมารถพันหนึ่งถ้าว่ามันเพิ่งยังไม่ไม่ชักไข้เฉย
ก็ไปคลินิกใกล้บ้านก็สองสาม
ก็เออมีแค่นี้เราไปตรงนี้ก่อน
เขาไม่ชักเขาก็พอหาย

แล้วถ้าวันนี้ได้เงินทุนไปต่อชีวิตนะยายจ๋า

กู้วิกฤตตรงส่วนไหนก่อน
ก็หนึ่งก็ว่าอยากไปซื้อจักรใหม่สักตัว
ให้แม่น้องก็ช่วยกันเย็บผ้า

ส่วนหนึ่งก็เอาไว้รักษา
ไปหาหมอซื้อแพมเพิร์ตซื้อนม
นี่คือความรักและความห่วงใยของผู้เป็นยายนะครับ

ขอให้โชคดีนะครับทุกคนในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าปู่ย่าตายาย

ที่จะมีแต่วันผูกพัง

ซึ่งไม่สามารถพยุงชีวิตของตัวเองได้

ลมหายใจสุดท้ายของเขานะครับ

ครอบครัวของคุณยายแจ๋วจากจังหวัดเพชรบูรณ

ข้อคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

มีเลขสี่ตัวท้าย

ถ้าจะทำหน้าไม่ดีเดี๋ยวเขารู้ว่าเราลืม
เกมต่อชีวิตสูงสุดถึง๑ล้านบาท